คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าคนที่ก่อเหตุนี่

บอกมีอะไรมาหาผมที่

จอดรถซุ่มอยู่ประมาณยี่สิบนาที

ตำรวจมาถึงปุ๊บแกก็ออกไปสวนกันพอดี

บ้านผมห่างจากยูโรตัสประมาณแค่เอ่อ

พี่อดุลก็มองหันตามไป

คราวนี้พี่อดุลก็วิ่งเข้าไปจับรวบ
ดเขาลงไม่ได้ทำอะไรเขาสักอย่างเลยค่ะ

คือพี่คิดว่าเขากะจะเก็บทั้งสามพ่อแม่ลูกอะค่ะ

ถ้ามาอย่างนี้คุณเมามาผมไม่คุยกับคนเมา

มาจะมาทำอะไรครอบครัวผม แต่เขาก็บอกเขาไม่จบแม้จะไม่ใช่คู่กรณีเขาก็ไม่จบ อย่างที่พี่ทัศนีบอกเดินลงมานี่ มีปืนเลยนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูคลิปแล้วให้พี่อดุลพี่ทัศนี ครับ

ปืนมาแล้วแล้วทำไมพี่ไปจับได้ยังไง พุ่งเข้าใส่เลยเหรอ พุ่งเข้าใส่ครับ ครับ เพราะหนีไม่ทันอยู่แล้ว ตัดสิน พุ่งเข้าเลยครับ พุ่งรวบแล้วก็ กดลงพี่พี่ก็ยังยืนดูอยู่ค่ะคราวนี้ พี่เขาก็ตะโกนบอกแก้วปืนปืนปืนเอาปืนออกไป

ให้มันเจ็บให้พ่อคนเดียวแม่กับลูกวิ่งให้เร็ว คือบอกให้ลูกกับเมียเนี่ยว่า
ไม่ต้องมาห่วงถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ค่ะ ผมจะสู้เองก่อนก่อนเพราะว่าบอกที่
ว่าเขาจะมาโลตัสนะครับ เพราะว่าให้ลูกกับเมียผมเนี่ยวิ่งหนีหรือหาที่ อ่า
ซ่อน ส่วน ผมนี่ ผมผมจะ ผมจะสู้ถ้าพอสู้ได้หรือไม่ผมก็จะหาที่ ไม่ต้อง มาห่วงถ่ายคลิปเงี้ยค่ะ
หลบ อยู่สองอย่างครับคิดเอาไว้คิดเอาไว้อยู่ครับ ครับ คือเอาลูกกับเมียรอด
ก่อนอย่างมากก็ถ้าไม่เจ็บก็ตายก็แค่นั้นอันนี้บอกลูกกับเมียไว้แล้ว
เข้ามาจริงใช่ค่ะ ครับเพราะว่าระยะมันแค่นี่แหละครับ แล้วพุ่งเข้าไปเลย
เมตรห้าเมตรหนึ่งเมตรห้าสิบเลยครับผมก็ต้องพุ่งเลยครับถ้าวิ่งก็คือ
ตายเพราะว่าต้องเขาต้องยิงใส่ผมอยู่แล้วครับ จำได้ไหมตอนพุ่งไปเขา
ล็อกอะไรยังไงหรือว่าเขาพยายามจะขัดขืนหรืออะไรยังไงไหมตอนที่พุ่ง
พุ่งใส่เขาพี่แบบไหนอะ คุณนี่พี่เดี๋ยวขอโทษพี่อายุเท่าไหร่นะ ครับก็คือ
ห้าสิบสองครับผม ผมไม่เคย โอ้ยังแข็งแรงอยู่นะพุ่งเข้าไปขนาดนั้น
กินเหล้าสูบบุหรี่ครับ กายครับ เขาหนุ่มกว่าไหม ไม่ไม่ทราบข้อมูลเขาสักอย่างเลยค่ะ
แต่ดูทางเขาจะหนุ่มกว่าผมอยู่ครับพี่พี่ล็อกยังไงไหนไหนเล่าให้ฟัง
พุ่งเข้าไปก็คือพุ่งอย่างนี้เข้าไปเลยครับก็คือกะว่าเอาตัวนี้
ทำให้คือให้ คือในใจก็คือว่าให้เสียหลักไปทั้งสองก่อนคนดีกว่า
เพื่อเพื่อที่จะให้เขาไม่ต้องยิงผมครับแล้วผมก็พยายามตั้งสติว่าต้อง
รวบมือคิดในใจว่ารวบรวบแต่ก็ดิ้นกันฟัดคือที่เห็นนี่มันเป็น
ท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปที่อ่าที่ต่อสู้กันอยู่ก็คู่ใหญ่อยู่ครับ
ถ่ายไม่ได้ ครับ แต่ว่าที่ต่อสู้นี่คือไม่ใช่ผมต่อยเขานะฮะ เพราะตอนนั้นแก้วก็กำลังชุลมุนอยู่
คือหมัดเดียวก็ไม่ได้ต่อยแต่ว่าผมได้จังหวะหนึ่งที่ผมจะน้ำหนักตัวมากกว่าคนนี้ผมเหวี่ยงเขาลง
พื้นที่โลตัสตรงนั้นจะเป็นหินล้างที่มันเป็นสากมากผมคือกดเข้าไปเขาก็ดิ้นเขาก็เอาหน้าเขาเนี่ยจะเป็นคือไถกับตรงตรงนั้นนะครับ
ที่เห็นเลือดเยอะเยอะนะครับ เลือดไหลเนี่ยหน้ามันถลายกับพื้น ค่ะ ครับ
ไม่ได้ไปต่อยอะไรเขา ไม่มีแม้แต่หมัดเดียวครับคือกดลงไว้เฉยครับ
ผมไม่ได้ต่อยเขาไม่ ขอโทษนะพี่จังหวะที่ไปปึ้งเข้าไปเนี่ย เอาแล้วปืนเขาอะมือ
มือไม้ปืนเขาเขาทำยังไงตอนนั้น อันนั้นผมไม่ทราบครับ คุณพ่อตะโกนบอก
แต่บอกแล้วผมก็ตะโกนว่ามันมีปืนมันมีปืนมันมีปืนแก้วน้องแก้วมาเอาปืนไป
แก้วก็เลยตามคุณพ่อไปวิ่งตามแล้วก็กระชากเอาปืนจากมือเขาครับผม
กระชากมาจากมือ ครับแล้วก็มาวางไว้ที่หน้าฟุตบาทหน้าร้านสเวนเซ่นครับ
มีกระสุนไหมมีอะไรไหม ในในในตอนตอนนั้นมีกระสุน
ใส่แมกกาซีนเอาไว้พร้อมแล้วครับผม ครับ ครับ แปดลูกเต็มแม็กค่ะ
ผมว่าจริงแล้วเนี่ยทางพนักงานสอบสวน
ผมว่าแจ้งพยายามฆ่าอาจจะได้นะพี่อุ๋ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ข่มขู่อย่างเดียวใช่
เกิดว่าเขาเอาสไลด์ตั้งแต่บนรถแล้วเหน็บไว้พอลงมาถึงปุ๊บเนี่ย
อย่างที่คุณพี่ผู้หญิงพูดเนี่ยลงมาปุ๊บมีการชักปืนจ่อมาแล้วเนี่ย
คือจ่อมาแล้วกับคนเมาเนี่ยเราจะร้อยเขายิงไม่ได้นะพี่อุ๋ย
การที่ คุณลุงตัดสินใจเข้าชาร์จนี้ก็เสี่ยงมากแต่ว่าผมเข้าใจว่า
อาจจะมองว่าถ้าเกิดตายกูตายคนเดียววะอย่าให้ลูก เมียเป็นอะไรเลย อ่า
ก็เข้าชาร์จเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไปมองว่า
ยังไม่มีการยิงแจ้งพยายามฆ่าไม่ได้ไม่ใช่นะ
ถ้าสอบปากคำพฤติการแล้วเนี่ยอาจจะแจ้งพยายามฆ่าก็ได้นะครับ
แล้วก็ ผู้ก่อเหตุในปัจจุบันยังรับราชการอยู่เท่าที่ทราบนะครับ
มีการโอนย้ายจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยน่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์นะมั้งครับ
เคยเป็นผู้คุม ที่ เรือนจำ อ่าเคย เป็น แล้วก็โอนย้ายจากหน่วยงานเนี่ย
ขอกลับมาที่บ้านที่อุดรก็คือมาสังกัดเทศบาลเมื่อสักครู่ที่สอบถามนะครับ
ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยแต่ว่าปัจจุบันยังรับราชการอยู่
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยจะช่วยกันไม่ได้นะ
พอเมื่อสักครู่ที่สอบถามเขาเนี่ยทางน้องพนักงานสอบสวนเองก็ยังตกใจ
ไม่กล้ารับคดีตอนแรกบอกว่าผมผมเหมือนลำบากใจ
เดี๋ยวขอคุยกับหัวหน้างานสอบสวนก่อนอะไรอย่างเงี้ย

คือพอพอน้องพนักงานสอบสวนไปพูดกับพี่เขาว่าเดี๋ยวขอคุยกับหัวหน้าผมแล้วกันนะ
เพราะผมลำบากใจเนี่ยมันทำให้พี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ในขณะนี้
หรือได้ฟังสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยก็ท้อใจไปด้วย
บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวรอคุยกับหัวหน้าผมแล้วกัน
ผมไม่กล้าตัดสินใจเพราะผมลำบากใจเนี่ย

เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากท่านภูมิกับท่านรองภูมิกับสอบสวน

จังหวัดอุดรธานีนะครับขอให้ท่านมาดูเรื่องนี้

แจ้งพยายามฆ่าก็ยังไม่หนักเกินไปเลยด้วยซ้ำ
เพราะว่าเขาเจตนามันชัดเจนมาก เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสาม